เนี่ยเขาโพสต์เรื่องราวของการสักคิ้ว นะคือเขาบอกว่าเฟลสุดสุดเลย
สำหรับผู้หญิงคนนี้นะครับไปศักดิ์มาฮะ แล้วไปเจอแบบนี้ครับ อุ้ย
ลูกเอ้ย ไปหาย ฟินไป เออสงสารจริงว่ะเฮ้ย เนี่ยนะฮะ แล้วมันจะแก้ยังไงวะ
คืออุทาหรณ์เตือนใจคนรักสวยรักงามนะฮะสภาความมั่นคงแห่งชาติส่งมาให้แจ้งเตือน
ถ้าฝีมือไม่ถึงอย่าหาทำสงสาร ลูกค้า ขอบคุณช่างหม่อมที่จะแก้ให้น้องให้สวยเหมือนเดิมอืมอืม
มาเอาใจช่วยน้องกันนะครับต้องสวย พี่จะทำให้สงสารน้องจับใจเลย อืม
เคสนี้พี่จะแก้ให้หนูฟรีเข้าใจถึงอกหัวใจน้องจริง
จริงอยากสวยแต่ว่าทำผิดที่แล้วมันเสียทั้งเครียดทั้งเสียเงินด้วย
ฝากถึงช่างนะถ้ายังไม่เป็นอย่าทำ
เพราะมันเหมือนกับฆ่าเขาทั้งเป็นค่ะนี่นะน้องเขาบอกมานะ
น้องนี่อินสบล็อกมาถามว่าแก้ได้ไหมทีแรกเราก็เฉยคงแก้ปกติ
พอน้องส่งรูปมาให้ดูเราถึงกับน้ำตาซึมเลยถ้าเป็นเราเราตายแน่
และค่าแก้ราคาก็สูงด้วยเหยียบหมื่นพี่จะแก้ให้หนูฟรีไม่เก็บสักบาทเลย
นี้เรามาเจอกันนะสิ่งที่เราพอจะตอบแทนสังคมได้
ไปฟังเขาหน่อย ฟังฟัง ตัวน้ำยาดึงสีดึงสีออก
พอดึงสีออกมันได้ได้สักมันจางลงเยอะอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถึงจะนัดมา
ทำโครงใหม่ อืมเราจะไม่แก้ไปแบบว่าทำโครงไปด้วยแล้วก็ดึงสีออกมาพร้อมกันเดี๋ยวมันพอมันเป็นแผลแล้วมันลงมาตีกันมัน

อกแล้วนะเมื่อกี้แต่ก็ยังเห็นจาง แต่มดดำก็สักใช่ไหม อันแรกยังเห็น

มากเลยนะ ไม่ใช่คือมันมีคิ้วขาดพี่อะ อ๋อหนุ่มคิ้วเธอ พี่หนุ่มเข้มแล้ว ก็ไป เติมบางเส้น อ๋อมัน เลยมาแล้ว เธออายุมันผ่านมาแล้วเธอ อายุมันผ่านมาแล้วมันหมดตั้งแต่สามสิบสี่สิบแล้วเธอ คิ้วมันขาด ไม่ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยเนี่ย นี่ตอนนี้เธออยู่ตรงนี้เธอจมูก หัวคิ้วปกติ เหมือนชาลีพุทธดีออกพี่ ชาลีพุทธไงที่เขา ฮะ
๗ละ๕เนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย

เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวให้ไอ้ต้นสักไอ้ต้น อืม

แล้วเวลาแบบสีมันติดแล้วเนี่ยบางทีมันแก้เนี่ยมันต้องรอ
บางคนก็ต้องไปเลเซอร์เพื่อให้สีมันจางลงก่อน
แล้วค่อยมาเนี่ยทำใหม่แล้วมันใช้เวลาแก้นานมากบาง
เคสถ้ามันเข้มมากมันแก้ไม่ได้ด้วยนะคะ
คือคุณจะต้องเป็นเลเซอร์ไม่รู้กี่ทีเพื่อให้มันจาง
แล้วก็แบบเนี่ยรอแล้วก็มาแก้โค้งคิ้วใหม่อีกอย่างนี้
ถึงสงสารเขาอะแล้วนี่มันเป็นสองเมื่อกี้ดูแล้วจะแก้ยังไง
ที่รอบเมื่อกี้แล้วยังแบบเป็นหางนะหัวคิ้วมันหลุดหมดเมื่อกี้

เมื่อกี้คือต้องค่อยทำสีให้จางก่อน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

ยันลูกมีสามีแต่งงานอะ
เท่าส่งมาพี่บ่าวเท่าบอกจนเธอมีหลานอะจน

พี่บ่าวเท่าบอกว่าอย่างนี้ก็สวยกับพ่อ พี่บ่าวเร็วมากเลยอะ
คิ้วเดิมของพี่หนุ่มก็ใช้วิธีเอารองพื้นกบและเขียนใหม่ให้สูงขึ้น

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
เพิ่มเวลา